คุณผู้ชมครับมาดูเหตุทำร้ายร่างกายกันนะ ฮะ ค่ะ
จริงแล้วเกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่บุรีรำ
เสร็จแล้วมีผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่ากลุ่มคู่อบริก็ไปหาเรื่อง
ไปตีกันหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลกันอีกแล้วนะครับ โอ้ค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เริ่มบานปลายขึ้น
บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนางรอง
หลังจากเจ้าหน้าที่สยามรวมใจปู่อินนางรอง
นำคนเจ็บชายคนหนึ่งหญิงอีกคนหนึ่ง
จากเหตุทำร้ายกันที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง

แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุกลุ่มคู่อริ
ยังตามมาทะเลาะวิวาสตะลุมบอลกันซ้ำสองอีกนะครับ
โดยกลุ่มวัยรุ่นกว่า ยี่สิบ คนยืนถกเถียงกัน
ผู้บาดเจ็บมีเลือดไหลที่ศีรษะ

แล้วก็มาร่วมถกเถียงกับกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังทะเลาะกัน
ก็สร้างความจุลมุนกันหน้าห้องฉุกเฉินแล้วครับ
กู้ภัยต้อง คือกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกจากกัน
พยายามไกลเกลี่ยให้กลับบ้านกลับช่องไป
เพราะก่อนหน้านี้ก็ตีกันมาอยู่แล้ว

ยังจะมาเถียงยังจะมาตีกันหน้าโรงพยาบาลอีกหน้าห้องฉุกเฉินอีกนะฮะ
ซึ่งสาเหตุของการทะเลาะวิวาสคือยังไม่รู้แน่ชัดนะ
ตำรวจก็จะสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ